สิ่งที่เกิดขึ้นต่างเหล่านี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาลืมทำสิ่งสิ่งนี้ค่ะ
วันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราลืมไปแก้บนครับ
ให้นำพระประธานประจำบ้านมาตั้งหน้าบ้านนะครับ
หลังจากนั้นจุดธูปและเทียนครับ เทียนหนึ่งคู่ธูปสิบหกดอก
ถวายของเหล่านี้นะครับ น้ำเปล่า ห้า ขวดครับ น้ำแดงและน้ำเขียวครับ
พวงมาลัยดาวเรืองหนึ่งหรือสามพวงอันนี้พิเศษเป็นความเชื่อของผมก็คือจะถวายดอกบัวด้วยนะครับหนึ่งคู่ครับ
อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับ หมากพลูบุหรี่อย่างละ ห้าครับ
ต่อด้วยผลไม้ห้าอย่างแต่จะต้องมีกล้วยสับปะรดแล้วก็มะพร้าวอยู่ในนั้นนะครับ
อีกสองอย่างที่เพิ่มมาคืออ้อยแล้วก็ส้มครับ
เมื่อคุณเตรียมของครบแล้วนะครับ ให้เอาโต๊ะมาตั้งที่หน้าบ้าน
ไม่ต้องสนใจว่าหันไปทิศไหนทำพิธีนี้ตอนเช้าก่อน สิบโมงเท่านั้น วันไหนก็ได้
จุดธูปสิบหกดอกแล้วท่องคาถา
โอ้โห ให้ทำตามนี้เลยนะ นี่แหละเห็นไหม
ลองทำตามนี้ ดูเขาบอ ก ว่าที่คุณ ชีวิต ติดขัดการเงิน ไม่คล่องสุขภาพไม่ดีสุขภาพไม่ดี อาจเป็นเพราะคุณลืม ทำสิ่ง นี้ ลืมไปแจ้ง คนในครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณลืมทำสิ่งนี้ลืมไปแก้บนค่ะ
บางทีเราไปบนนู่นนี่นั่นเอาไว้เยอะ
จำไม่ได้ไงลืมไงคะคุณ
ส่องดูในคอมเมนต์กันหน่อยนะใต้คอมเมนต์เนี่ยชาวเน็ตโหเข้ามาแบบว่าคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย
เขาโพสต์เอาไว้แล้วเขียนว่าเป็นการขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเนี่ยลืมแก้บนใช่ไหม
แต่มันก็เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลบางคนเขาก็ใช้วิธีการเหมือนแบบจุดทูปกลางแจ้งแบบนี้เหมือนกัน
เพื่อเป็นการขอขมาสิ่งอะไรที่เราทำผิดไปขอขมาอะไรที่เราไม่ได้ตั้งใจ
เหมือนเป็นการแบบเขาเรียกว่าจริงแล้วบางคนเขาจุดทูปสิบหกดอกเพื่อจุดกลางแจ้ง
เพื่อเป็นการขอคำมาให้แบบว่าอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันพลาดพังเนี่ยออกไปจากเรา
แต่อันนี้ก็คือวิธีการของเขาอาจจะละเอียดมากขึ้นก็คือต้องมีการนำพระพุทธรูปมา
มีดอกบัวมีดอกไม้อะไรต่างมีเครื่องไหว้ต่างมาด้วยนะคะ
ก็จริงแล้วไม่ได้บอกว่ามันเป็นวิธีที่ใช้ได้หรือไม่ได้ยังไงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
เพราะฉะนั้นดูแล้วใครจะนำไปปรับใช้อะไรยังไงแล้วแต่ตามวิจารณญาณส่วนบุคคลเลยนะจ๊ะ
นี่ไง น่าจะมีอีกหลายวิธีนะ เรื่องการบนบานศาลกล่าวลองไปดูกันนะครับ นี่นี่ขึ้นให้ จ้ะ